เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
เมื่อวานนี้ช่วงดึกดึกนะฮะอ่า
มีผู้ชายสองคนเขานั่งคุยกันอยู่นะครับ
แล้วก็มีกลุ่มชายชะกันแปดคนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
อยู่ดีเดินมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขา
มีคนนึงเขาก็พยายามโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ทีแรกไม่โดนเลยโดนไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เห็นคนที่ไปโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลยเดินไปถามเลยว่าเก๋าเหรอ
ใช่เลยโดนไปด้วยอีกคนนี่ฮะ
แล้วไปมาเนี่ยคนที่โดนคนหลังนี่ไม่ได้รู้จักอะไรด้วยเลยนะฮะ
ใช่ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะไม่ได้แบบมีเรื่องมีราวอะไรกับเขาอะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
คือความจริงถ้าภาพตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยจะเห็นผู้ชายสองคนเขานั่งคุยกันอยู่ท้ายรถกระบะ นะฮะ ค่ะ
แล้วจะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาด้อมมองก่อน
อันนี้เป็นตอนที่มาทำร้ายคนที่โทรศัพท์ช่วยแล้ว

มันกระโดดไปกระโดดมาหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
สองคนนี้เขานั่งคุยกันอยู่ท้ายรถกระบะนะฮะ

อีกคนนึงอยู่แถวแท็กซี่สีเขียวเหลือง

เสื้อดำทีแรกเดินมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแล้วไปตามพวกมา

เห็นผู้ชายเสื้อขาวไหมฮะนั่งอยู่บนท้ายรถกระบะ

เพราะว่ากลุ่มแปดคนนี้เขามาทำร้ายคนนั้นคนเดียว
ใช่ค่ะผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะตั้งแต่แรก

เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่เขาเป็นนักข่าวนะคะคนนี้
เป็นนักข่าวในพื้นที่สมุทรปราการนะอ่า

ผู้ชายคนนี้เขาเดินลงมาจากท้ายรถแล้วเนี่ย
เขาจะไปยืนอยู่อีกมุมหนึ่งฝากถนนนะครับ

อ่าตรงเนี้ยแล้วคนนี้เดินมาถามว่าโทรไปไหน

เลยกลายเป็นว่าโดนไปสองคนนะฮะ

คนหนึ่งชื่อนายวรากรใจดีอายุสี่สิบปีนะครับ

คนที่นั่งคุยกันอยู่แล้วก็อยู่ฝั่งรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะครับ
อีกคนนึงนะครับชื่อนายบัณฑิตชาวาลาอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
เขาเป็นผู้สื่อข่าวประจำพื้นที่จังหวัดสมุทราการด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับคนก่อเหตุมีแปดคนนะ
คนนี้ทีแรกเนี่ยผู้ชายเสื้อดำแขนยาวเดินมามาถามนายว
มาถามนายวรากรก่อนตอนที่พาพวกมาแล้วบอกเชื่ออะไร
วนอยู่สองสามรอบเนี่ยแล้วก็พาพวกมาแล้วก็ชกต่อย
ไม่ยั้งเลยนะ ก่อนที่นายบัณฑิตจะโดนไปด้วย
เพราะว่าพยายามจะโทรแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุ
มีผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนหนึ่งเห็นก็เลยเข้ามาไม่พอใจ
ถามว่าโทรไปไหนนี่ฮะแล้วก็ต่อยนะครับ
หลังก่อเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุก็แยกย้ายหลบหนีไปนะครับ
คนที่อยู่แถวนั้นก็เห็นเหตุการณ์เยอะแยะไปหมดนะฮะ
คนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่สองนะครับ
มีสามนะฮะเพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยเขาพยายามเข้ามาช่วยห้าม
เอาคนนี้ก่อนคนนี้คือนายบัณฑิตชาวาลานะครับ
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้สื่อข่าวที่สมุทรปราการนะครับ
เจ็บถูกต่อยริมฝีปากเนี่ยฉีกต้องเย็บสิบแปดเข็ม
นี่นะครับทุกผู้ชมครับอีกคนนึงนายวรากรใจดีอายุสี่สิบปี
คิ้วขวาไปสิบเข็มนะนี่ฮะแล้วก็ฟกช้ำไปหมดนะครับ
ปวดบวมที่ศีรษะด้วยนะครับ
อีกคนนึงที่บาดเจ็บคือนางสาวนพักชนศรีสุวรรณอายุสามสิบแปดปี
ภรรยาของนายวรากรเพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
พยายามเอาตัวเข้าไปห้ามเข้าไปกันเพราะว่าสามีถูกรุมอยู่
รุ่มหนึ่งก็บาดเจ็บไปด้วยมีรอยฟกช้ำตามร่างกายนะครับ
แขนขาเนี่ยนะฮะปากก็แตกนะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่สมุทรปราการนะครับไปตามความคืบหน้าที่สพสำรงเหนือนะครับ
แล้วก็ได้เจอกับคนเจ็บทั้งสามคน เห็นไหมฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ โอ้โห นายวรากรบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ค่ะ
ก่อนจะถูกทำร้ายตามคลิปนะครับ มีชายชะกันเกือบสิบคนเดินมาหา
มาชี้หน้าถามชื่อแต่ว่าไม่ตอบเขาก็พยายามจะอยู่เฉยดีกว่า
จากนั้นชายพวกนี้ก็ยังวนมาถามอีกสองสามครั้งถามชื่อเนี่ยชื่ออะไร
แล้วก็ยกพวกมารุมทำร้ายเลยคนหนึ่งพยายามจะเอาเก้าอี้ฟาดด้วย
แต่ภรรยาเขาเอาตัวมากันเอาไว้ภรรยาก็เลยโดนลูกหลงไปด้วย
นายวรากรยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มพวกนี้มาก่อนเลยนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายวรากรกับนายบัณฑิตก็นั่งกันอยู่คุยกันอยู่เงียบ
คนไม่ได้ส่งเสียงดังอะไรด้วยไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่า
ชายพวกนี้มาทำร้ายเขาทำไม
ถามชื่อมาชี้ว่าบอกมึงชื่ออะไรแค่นั้น
ผมก็ไม่ตอบ เขาก็ใส่เลย

ไม่รู้จักเลยเป็นคนในซอยเป็นคน ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าแถวนั้นหรือเปล่าแต่ผมไม่เคยเห็นพวกนี้
โดนต่อย โดนต่อยปากแตกแล้วก็แขนขึ้นไปเตะบนรถโดนแขน
แล้วก็ตามตัวก็มีรอยฟกช้ำ
ส่วนนายบัณฑิตนะครับที่ถูกทำร้ายด้วยนะครับ

ตอนนั้นเนี่ยพอนายวรากรถูกรุมทำร้ายเขาก็เห็นท่าไม่ดี
ก็เดินแยกออกมาแล้วก็โทรแจ้งตำรวจขอความช่วยเหลือ
นี่ฮะ ปากเย็บสิบแปดเข็มนะครับ
คือตอนที่โทรแจ้งตำรวจเนี่ยใช้โทรศัพท์อยู่เนี่ย
ผู้ชายสวมเสื้อสีน้ำเงินในกลุ่มที่ไปทำร้ายนายวรากรเนี่ยเห็น
ก็เดินมาหาแล้วก็ถามว่าโทรหาใคร แล้วก็สาวหมัดใส่เลย
เนี่ยหลังจากนั้นก็มีอีกหลายคนนะครับที่มาคอยยืนคุมเชิงนะครับ
เขาบอกว่าเขาก็วิ่งหนีไปหลบนะในรถพยาบาลที่อยู่แถวนั้น
แต่กลุ่มชายชะกันพวกนี้ก็มาล้อมรถพยาบาลจะทำร้ายอีก
หลังเกิดเหตุเนี่ยที่พวกนี้ก่อนจะหลบหนีไปมีผู้ชายคนนึงรู้ว่าชื่อเห่า
เดินเข้ามาข่มขู่ด้วยนะครับประมาณว่าถ้ามีปัญหา
ระวังจะอยู่แถวนี้ไม่ได้นะ แล้วทั้งหมดก็แยกย้ายหลบหนีไป
รถพยาบาลมาผมหนีขึ้นมารถพยาบาลยังตามมาล้อม ล้อมรถพยาบาลบอกว่า
น้องถ้าน้องมีเรื่องกับพวกพี่น้องอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก
ประมาณผมขู่ ผมอะ ประมาณนั้นใช่ครับ
หนึ่งในนั้นเคยขับรถ นายกอบตแห่งหนึ่ง ครับผม เป็นอดีต
วันนี้ทั้งแปดคนที่ไปทำร้ายเขานะครับมาพบพนักงานสอบสวนสพสำโรงเหนือแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คนนี้นะครับนี่ฮะมีนายสมชาตินะที่ใส่เสื้อตัวสีดำตัวข้างนอกข้างในสีขาว
คนที่เข้าไปทำร้ายเขาคนแรกเลยทำร้ายนายวรากรนะครับคนที่สองชื่อในเห่านะฮะ
เสื้อดำแขนยาวแถบขาวในคลิปกล้องวงจรปิดนะนะคนนี้แหละที่ก่อนจะจากไปเนี่ย
ยังขู่คนที่ทำร้ายว่าถ้ามีปัญหาเดี๋ยวจะพักอยู่แถวนี้ไม่ได้
นี่นะฮะที่เหลือนะครับมีอีกคนนึงนะครับใส่เสื้อลายสก๊อตเนี่ย
คนนี้ไปยกเก้าอี้จะฟาดนายวรากรแล้วภรรยาเขาเอาตัวเข้ามาบังเอาไว้นะครับ
คนนี้ชื่อในสามอีกคนชื่อในเสกนะผู้ชายเสื้อฟ้านะ
คนนี้เขาเคยเป็นคนขับรถให้กับนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่นะ
อายุมากสุดในกลุ่มด้วย คาดว่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยนะ
คนนี้แหละนะที่ เข้าไปทำร้ายเขานะ แล้วก็ เสื้อน้ำเงินเนี่ยจะไปชี้คนที่โทรศัพท์แล้วถามว่าโทรไปไหน
แต่เสื้อฟ้านี่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะ
แต่ว่าก็มีอีกสี่คนนะครับสี่คนก็มีนะครับทุกผู้ชมครับตามภาพ
ทั้งหมดแปดคนนะครับ โอ้โหงั้นก็จะบอกว่าแก๊งวัยรุ่นไม่ได้แล้วนะ
วัยรุ่นไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเพราะแต่ละคนอายุไม่ได้น้อยแล้ว
ใช่นี่ฮะแต่ละคนเนี่ยโอ้โหภูมิกับการสพสำรงเหนือบอกว่า
ผู้ก่อเหตุทั้งแปดคนมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนยอมรับว่า
ลงมือก่อเหตุทำร้ายเขาจริงค่ะโดยบอกว่าเคยมีปัญหากับนายวรากรนะฮะ
คนที่ไปทำร้ายเขาคนแรกเมื่อวานนี้ดื่มเหล้ากันจนเมา
แล้วไปเจอนายวรากรกำลังนั่งดื่มอยู่แถวรถกระบะ กับเพื่อน
ก็เลยเข้าไปหาเรื่องเพราะความแค้นเก่า นี่ฮะเพราะความแค้น
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
นี่ครับทั้งหมดนี่พอรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็รีบออกไปเลย